รับการถ่ายทอดจากโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่น
ลดการใช้พลังงาน เพิ่มความสามารถในการแข่งขัน
พบกับอาคารประหยัดพลังงาน ลดการใช้ไฟกว่า
ก๊าซธรรมชาติจากเมียนมาหยุดส่งเข้าไทย
กฟผ.ยืนยันไม่เกิดไฟดับจากเหตุการณ์นี้
พบกันวันอังคาร สิบนาฬิกาสิบห้านาที